เปลี่ยนอารมณ์มาฟังบทสวดกันบ้าง
คุณผู้ชมเคยฟังบทสวดสัมภีติโยในแบบไหนฮะ
แบบนี้ป่ะครับ ยกมือไหว้นะก่อนฟังนะครับ
โย วิวัชชันตุ โอ สัพพะโรโค วินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีกายุโกภวะ
ก็ประมาณนี้ อีกนิดนึงจะโยกตามนะคะแต่ว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะไม่เหมาะสมหลังจาก
โอ้โห นะฮะข้อความบอกว่ารับพรยุคปัจจุบันให้ญาติโยมได้เพลิดเพลิน

วันนี้ทีมข่าวคุยกับทิศบอลทิศบอลนะฮะโอ้แนวคิดยังไงอะนะฮะ
ที่ทำแบบนี้เขาบอกว่าตั้งใจจะสวดให้พ่อกับแม่
พอบวชได้หนึ่งเดือนเริ่มรู้สึกเข้าแก่นแท้ของศาสนา
แต่คือศาสนาสอนไม่ได้ให้ยึดติดใช่ไหม
เขาก็เลยเอาบทสวดให้พรอยากให้เข้าถึงวัยรุ่น
ถามว่าแล้วบทสวดนี้ให้พรนี้ตอนบวชได้ใช้ไหมที่บท
ตอนนั้นยังไม่กล้ายังไม่กล้านะฮะ
แต่บางครั้งก็แอบคิดเหมือนกันว่าอยากจะนำเสนออะไรใหม่ให้กับญาติโยมนะครับ
ว่าศาสนาเนี่ยมีบางอย่างที่ ไม่ได้ยึดติด
เพราะศาสนาสอนให้ยึดเหนี่ยวไม่ใช่ให้ยึดติดให้เราปล่อยวางอะไรเงี้ย
มันก็น่าสนใจเหมือนกันถ้าสวดแบบนี้แล้วจะสามารถดึงเด็กรุ่นใหม่
ที่เขาไม่ค่อยได้เข้าวัด ลองเข้าวัดดูเป็นเป็น
เขาเรียกว่าเป็นแนวทางให้กับพระ
แล้วแต่ว่าท่านจะเอาไปสวดหรือเปล่า
บทสวดที่เป็นเพลงแบบนี้ตั้งแต่ตอนบวชเลยหรือเปล่าคะ
ใช่มันก็มีแอบคิดนะ ว่าตอนที่แบบเราเดิน
ถือบาทไปให้ญาติโยมอะไรอย่างเงี้ยทุกบ้านแบบเราเดินประมาณแบบสามกิโลอะ
แล้วเราก็นั่งคิดว่า ถ้าสมมติว่าสวดแบบที่เราอยากสวดแบบเนี้ย
ญาติโยมจะว้าวหรือเปล่าหรือเขาจะหรือเขาจะไม่ไม่ใส่บาตรอีกแล้ว
อันนี้ฉันเชื่อว่ามีกระแสคอมเมนต์
สองฝั่ง ไหว้นะก่อนฟัง อืมก็
แน่นอนถูกต้องบางคนก็บอกว่ารับได้บางคนบอกว่า

คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะคลิปนี้นะครับ
มีคนดูไม่ต่ำกว่าห้าแสนครั้งแล้ว
แล้วกดถูกใจก็หลักแสนเหมือนกัน

บอกจะไปทำบุญทุกวันเลย

นี่หลายคนก็บอกมันไม่เหมาะสมนะบทสวด

จะอะไรยังไงอันนี้ก็คือจริงต้องแล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละฝ่ายด้วยนะคะ